มาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองหน่อยนะคะ
หนุ่มชาวจีนวิทย์สิ้นชื่อเนี่ย
ไปเล่นน้ำทะเลแล้วยังไงทราบไหมคะ
กลายเป็นว่าพลเมืองดีที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย
ใช้ขวดน้ำขนาดห้าลิตรพยุงตัวเอง
แล้วว่ายน้ำไปช่วยหนุ่มชาวจีน

แล้วเห็นไหมคะนี่ค่ะ ต้องเอาใส่เปรย์สนาม หามขึ้นมาแบบนี้
แล้วร่างใหญ่ด้วยนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมต้องใช้คำว่าเป็นวินาทีชีวิตจริงนะคะ
คือตอนแรกพลเมืองดีสักประมาณ สามสี่ คนเข้าไปช่วยเหลือก่อน
หลังจากนั้นก็โทรแจ้งกู้ภัยกู้ภัยสว่างพรกุศลระยอง
ก็นี่ค่ะลงพื้นที่มาให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ
สภาพเนี่ยเห็นไหมก็ยังรู้สึกตัวดีนะคะ
แต่ว่ามีอาการอ่อนเพลียแล้วก็อ่อนแรงมาก
เนื่องจากว่าสำลักน้ำโอ้แล้วน้ำทะเลด้วยเค็มด้วยนะคะ
สุดท้ายแล้วปฐมพยาบาลเบื้องต้นเสร็จรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพระยองค่ะ
เรามีโอกาสไปคุยกับพลเมืองดีคนแรกที่เห็นชายคนนี้ประสบเหตุ
ชื่อว่าคุณอัธชัยแสนสะอาดนะคะ
พลเมืองดีที่ลงไปไปช่วยนี่
นี่นะคะหน้าตาก็จะดูใจดีแบบนี้
เล่าบอกว่าตัวเขาทำงานเป็นไลฟ์การ์ดของสวนน้ำที่พัทยา
ก็เดินทางมาตรงนี้แหละที่จังหวัดระยองมาพักผ่อนกับครอบครัว
รวมถึงเพื่อนด้วยอยู่บริเวณริมหาด
จู่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
ก็เลยมองออกไปในทะเลกวาดสายตาออกไป
ไปพบร่างของผู้ชายชาวจีนคนนี้ล่ะค่ะ
ค่อยถูกคลื่นซัดออกไปซัดออกไปห่างจากชายฝั่งสักประมาณสิบเมตร
เขาก็เลยตัดสินใจแทบไม่ได้แบบตัดสินใจด้วยค่ะ
ไม่คิดอะไรมากพยายามวิ่งเข้าไปเลยค่ะ
ไปช่วยเหลือนะคะคุณผู้ชมก่อนที่จะวิ่งออกไปเนี่ย
ไปขอขวดน้ำพลาสติกขนาดห้าลิตรเป็นขวดเปล่าจำนวนสองขวด
นี่ยังมีสตินะคะเอาไปนี่โชว์ให้ดูแบบนี้
ขวดนี้แหละค่ะที่ไปช่วยชีวิตชาวจีนนะคะ

เพื่อพยุงตัวเองออกไปพร้อมกับเพื่อนอีกสามคน
รีบลงไปช่วยนะคะมีการส่งถังน้ำเนี่ย
ส่งถังน้ำเปล่าให้คนที่ประสบเหตุได้จับเอาไว้
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครที่ไปเจอเหตุการณ์แบบนี้
ก็อย่าเพิ่งไปลอกเลียนแบบนะคะ คือรีบโทรแจ้งกู้ภัยดีที่สุดค่ะ หลังจากนั้นต่อค่ะคุณผู้ชมคุณอัธชัยบอกว่ารีบพาเข้ามายังฝั่ง ครับ
ฝ่าเกลียวคลื่นจนถึงฝั่งได้สำเร็จนะคะ
ที่กู้ภัยจะมาถึงแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
คุณอัธชัยบอกว่ารู้สึกดีใจมากที่สามารถช่วยชีวิตคนได้นะคะ
แล้วก็โชคดีมากมีคนที่ช่วยเหลืออีกสามคนด้วยเป็นพลเมืองดี
ซึ่งก็ว่ายน้ำเป็นทั้งสามคนเลยนะคะ
ช่วยกันไม่เช่นนั้นแล้วก็อาจจะพาเข้าฝั่งลำบากหน่อย
เนื่องจากว่าตัวของคนที่ประสบภัยรูปร่างค่อนข้างใหญ่
สอบถามเพื่อนของคนที่จมน้ำทราบว่า
นายชาญดงอายุสามสิบห้าปีเป็นสัญชาติจีนเนี่ยนะคะ
คนนี้แหละที่ไปประสบเหตุทำงานอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยอง

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยไปเล่นน้ำแล้วเนี่ยค่ะ
กลายเป็นว่าถูกคลื่นซัดลงไปเกือบจะเสียชีวิตนะคะ
ล่าสุดนายชันดงอาการพ้นขีดอันตรายแล้ว

แล้วก็สำลักน้ำเข้าไปเยอะด้วยนะคะ อ๋อ ครับ

มีคนใจดีที่เขามีจิตสาธารณะที่เขาไปช่วยแบบนี้